ค่ะมีของขวัญค่ะคุณที่ฉันจะมาขอมอบให้
เราต้องดูรายการนี้โอเคล่ะต้อง ร่วมเช็คไปด้วยว่า เรามีสิทธิ์อะไรกับเขาบ้าง ค่ะ อ่า
ของขวัญจากรัฐบาลค่ะคุณขาแต่ละกระทรวงเลยนะคะเขามอบมาให้เราครับผม
อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ากับเราได้เลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ ที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีนะคะที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีเป็นประธานเนี่ยได้เห็นชอบมาตรการในการที่จะมอบของขวัญ ครับ
จาก ยี่สิบสอง หน่วยงานโดยมีมาตรการเด่นๆจากกระทรวงต่างๆ
มาฟังกันดู ดูซิว่าใช้อะไรได้บ้าง
จากกระทรวงที่หนึ่ง กระทรวงการคลังค่ะ ครับ
เขาบอกว่ามีการลดหย่อนภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง

อ่านสนใจเลยสิ นะคะ
ในปี สองห้าหกหก นี้
แต่ต้องรอหลังหนึ่งมกรานะฮะ ใช่ใช่

ใช่ร้อยละสิบห้า อืม
นั่นก็คือลดหย่อนภาษีให้เหลือเป็นร้อยละสิบห้า อืมอืม
อ่านะคะและ ช็อปดีมีคืนค่ะคุณ
นี้นะคะ วงเงินไม่เกิน สี่หมื่น บาท
เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มกราถึง สิบห้า กุมภาพันธ์
สำหรับผู้ที่เสียภาษีบุคคลธรรมดา
ไม่รวมถึงห้างหุ้นส่วนบริษัทนะคะ
หรือไม่รวมถึงคณะนิติบุคคลนะคะ
แต่มีสินค้าและการบริการ สิบ อย่างที่ไม่สามารถที่จะลดหย่อนภาษีได้

ยาสูบซื้อรถยนต์ซื้อจักรยานยนต์
และลดหย่อนภาษีลดลดหย่อนค่าธรรมเนียม
จดสิทธิและนิติกรรมที่อยู่อาศัยค่ะคุณ ครับ

ก็คือเวลาจะโอนย้ายวันนี้จะโอนเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเปิดทางให้แล้วเนี่ยไปโอนซะ ใช่
ใช่ที่ซื้อไว้แล้วหรือก็ตัดสินใจจะซื้อก็ซื้อซะ

ที่บอกว่าเดี๋ยวจ่ายค่าโอนอะไรโอนคนละครึ่ง
นี่แหละโอนลงละออถูกแต่เขาตั้งวงเงินไหมคะ
ไม่ได้ตั้งเงินวงเงินค่ะ ไม่ได้ตั้งวงเงินนะ ร้อยละ
นั่นแหละคุณจะซื้อเหมือนบางทีค่าเรากลัวค่าโอนกันเนี่ยแหละเนี่ย
เนี่ยมา แล้ว อ่า อัน นี้ครับผมโอน เยอะมากฮะ นะ นะคะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่คือหูลงไปได้เยอะเลยนะคะ ค่ะ
ลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องบินไอพ่นที่เราพูดกันไปวันนั้นไง
ว่าไม่ ได้เกี่ยวไม่ได้ ข้องไม่ได้อยู่ไม่ได้ใกล้กับเราแต่มันเป็นเรื่องของการ ครับอืม ครับ
ตั๋วเครื่องบิน ตั๋วเครื่องบินลดจากสี่บาทนะสี่บาทกว่าๆสี่บาทเจ็ดสิบเนี่ย
ลดเหลือ ลดเหลือลิตรละ ยี่สิบ สตางค์ ครับโอ้โฮ
เพราะฉะนั้นค่าตัวเครื่องบินของเราน่าจะลดลงมาได้เยอะ
นี่ช่วยแบบสี่บาทกว่าจะเหลือยี่สิบสตางค์เองอะ ใช่
เอาล่ะลุ้นค่าตั๋วเครื่องบิน ละ ค่ะ ยกเว้นค่าธรรมเนียมอนุญาตขายสุรายาสูบ
อ่าอัน เนี้ยก็อาจจะใกล้เคียง นะคะ ให้สินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อประกันตนอา ยังเหมือน เดิม ครับ
ในระบบประกันสังคม ไม่เกินรายละ สอง ล้านบาท
ตั้งแต่มกราเป็นต้นไปค่ะคุณค่ะนะฮะนักกู้กู้นะฮะใช่ค่ะ
ครับผม อะต่อไปจากกระทรวงยุติธรรมค่ะคุณคะเป็นรางวัลของขวัญปีใหม่
มอบให้ไกลเกลี่ยทั่วไทยสุขใจปีใหม่เปิดโอกาสให้เจ้าหนี้และลูกหนี้ได้มี
โอกาสเจรจากัน อ่าใช่ประนอม หนี้ค่ะ ลดราคา อืม อืมอืม อา ประนอม หนี้ ครับครับ
ผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์และบริการอาหารเครื่องดื่มโดยให้เรือนจำทัณฑสถานต่างๆ
ดำเนินการลดราคาผลิตภัณฑ์ในราชทัณฑ์และบริการเครื่องดื่มตามความเหมาะสม
ส่วนทางด้านกระทรวงดิจิทัลค่ะ เพื่อการเศรษฐกิจและสังคม
มี ของขวัญปีใหม่ให้คือแจ้งเตือนภัยในการหลอกลวงทางออนไลน์และข่าวปลอม
ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังตั้งแต่ เดือนมกรา ยกเว้นอ่าอันนี้น่าสนใจก็คุณ อา ครับ
ฮะ อืม ยกเว้นบริการการโทร เช่น บริการ เอ็น ที Voice ยกเว้นการโทร
ตั้งแต่ สามสิบ ธันวาถึง สอง มกราบริการ มาย ค่ะ โทรฟรีในเครือข่ายและส่ง
ตั้งแต่ สามสิบเอ็ดถึงหนึ่งมกรา ใช่ ใช่ อ๋อช่วงคืนปีใหม่ ส่งฟรีอวยพรกันเลย
ก็ยังต้องส่งไปรษณีย์ไทย กันอยู่นะ อ๋อเหรอยังมีอยู่นะ โอเค ลดค่าบริการไปรษณีย์ไทยด่วนพิเศษ
ถูกเดี๋ยวนี้กลายเป็นปรายศนีย์ไทยใช้เยอะกว่าเมื่อก่อน
เมื่อก่อนเราคิดจะส่งเอกสงเอกสารผิดเดี๋ยวนี้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์โลกจะไป

เฉพาะช่วง ยี่สิบหก ธันวาถึง ห้า มกราเท่านั้นนะคะ อ่าฮะ
แล้วก็ต่อไปคือเข้าชมฟรีในกิจกรรมวิทยาศาสตร์ในพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้
ขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ
ในช่วงนี้จนกระทั่งถึงแปดมกราคม

กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคง

ซ่อมบ้านสร้างสุขจำนวน ห้าหมื่น หลัง

ห้าห้าหมื่นหลัง อันนี้ แล้วเราจะรู้ไหมว่าเราได้อะ แต่อันนี้
เลิศอันต่อไปที่บางคนเนี่ยจะหาบ้านเช่า

บาทต่อวันค่าเช่าเดือนละพันห้าร้อยบาทต่อเดือน

สุด ยอด มากเลยห้า ห้าพันหน่วยนะ ห้าพันหน่วยสนใจนะ อ่า ฮะ
และโครงการบ้านเช่าซื้อในจำนวน หนึ่งหมื่น หน่วย

อัตราดอกเบี้ยพิเศษด้วย
โอเคผู้มีรายได้น้อย

เปิดให้วิ่งฟรีทางด่วนพิเศษระหว่างเมือง
รายละเอียดต่างๆนะคะก็คือ
ในช่วงของ ยี่สิบเก้า ธันวาถึง สี่ มกราคม

ใช่ ยกเว้นค่าโดยสารนะคะ นะฮะ
รถไฟฟ้าชานเมืองสีแดงค่ะคุณคะ อื

จนกระทั่งถึงเที่ยงคืนของวันที่หนึ่ง มกราคม ครับผม
เรือไฟฟ้าจะให้บริการฟรีในช่วงของ สาม สามสิบเอ็ดถึงหนึ่งค่ะ ฮะ

ขยายเวลาเปิดการบริการเดินรถของรถไฟฟ้า
สายสีน้ำเงินสายสีม่วงค่ะ คุณคะขยายบริการของอาคารการจอดรถครับผม อะฮะ
ครับผม บริการจอดรถฟรีค่ะ ในโซน ซี ของท่าอากาศยานของสุวรรณภูมิค่ะ
และภูเก็ตค่ะตั้งแต่ยี่สิบเก้าจนกระทั่งถึงสามมกราค่ะ
ยังไงครับคุณอ้วน ใช้ไฟฟรีไหมคะ ยังไม่มีมานะคะ แค่ตรึงราคาของน้ำมันทุกชนิด
แต่ช่วงนี้ตรึง เอาไว้ นะคะไม่ขึ้น ตรึงตรึงตรึง ตรึงโอ้อย่า เปรียยืนยัน

ไม่ลง เออ ตรึงไว้ตรึงไว้ เขาถึงบอกว่าตรึงไงคงที่ครับ

โอเค และก็ให้ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม
อ่าตอนนี้พวกทำ กับข้ งกับข้าว ต่างๆ สบายเลยนะคะ อ่าเตา แก๊สค่ากงค่าแก๊สอะไรอย่างงี้ครับ
ให้กับผู้มีรายน้อย เอ่อ รายได้น้อยค่ะ ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
บาทต่อคนเป็นระยะเวลาสามเดือน

แล้วก็หาบเร่ต่างๆร้อย ร้อยบาทต่อคนต่อเดือน

ตั้งแต่ช่วงมกรานี้คือ หนึ่ง มกราถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม

โอเคนะ อันนี้ สำหรับ พ่อค้า แม่ค้าสบายอยู่นะ ฮะ หลาย เดือนอยู่นะ ใช่คร

ครับผมเดินทางฟรี
ให้บริการหนังสือเดินทางด่วนภายในวันเดียว

อันนี้ดีแต่ไม่ใช่ฟังดีต้องไปทำตอนเช้านะแล้วบ่ายนะ

ยังไม่พอนะ ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วย ฮะ

ใช่ตั้งแต่วันที่สามมกราถึงสิบสามมกรา

บริการแปลเอกสารภาษาอังกฤษโดยไม่คิดค่าบริการตั้งแต่ สาม ถึง สามสิบเอ็ด มกราที่
สถาบันของของที่กรมการกงสุลค่ะ
ครับผมนะฮะ เนี่ยแหละค่ะครบทุกกระทรวง

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา